ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
วิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal House สร้าง
บ้านด้วยสมอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้า
เมื่อวานนี้เราติดไว้ใช่ไหมคุณชูวิทย์ว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่เราจะตีกัน
ครับแต่ว่าเรื่องหวยเนี่ยผมว่าน่าจะเอามาพูดให้ชาวบ้านฟังนะ

ประเทศนี้คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับมันแปลกมากครับ
ประเทศอื่นไม่มีนะครับว่าหวยหายเนี่ย

ไม่มีหรอกครับเขาถูกกันเป็นพันล้านเท่าไหร่
ก็ไม่มีใครที่จะไปบอกว่าเอ๊ะอุ้ยพอดีตัวเองถูกนะฮะ
แล้วก็หายไปสมมุติแล้วกันนะคุณมินสมมุติว่าหวยเนี่ยถูกนะ
ลอตเตอรี่ใบเนี้ยถูกและหายไปอืมไปแจ้งความแล้วไปหากองสลากเนี่ย
สลากให้เงินไหม เข้าใจไหม
คือถ้าผมทำลอตเตอรี่ที่ผมถูก รางวัลเนี่ย เออ ไม่ให้ ไหม

สิครับเพราะว่าคุณต้องเอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลมาแสดง

ไปไปแจ้งความนะเอาใบแจ้งความไปขึ้นเงินไม่ได้นะครับ

เพราะฉะนั้นไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยมันก็เป็นทรัพย์อย่างหนึ่งนะฮะ
อย่างที่บอกล่ะครับวันนี้ผมเอาตัวอย่างมา

คือเมื่อวานนี้ผมบอกว่าต้นคั่วคนไม่เข้าใจ
ผมเอามาให้ดูนี่แหละครับนี่คือปกสลาก
คือมันเป็นทั้งเล่มทั้งเล่ม
ใบแรกเนี่ยก็จะเป็นปกเขาเขียนไว้เลยครับว่าปกสลากปกสลาก
ปกสลากนี้ก็จะมีตัวเลขอยู่สี่ตัว
ถูกไหมครับตัวเลขสี่ตัวซึ่งสองตัวหลังเนี่ย
ก็จะลันมาตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งถึงเก้าเก้า

ใบแรกก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะ
เก้าเก้า ก็จำนวนร้อยฉบับ
ในร้อยฉบับเนี่ยมันก็ต้องมีฉบับหนึ่งเนี่ยถูก
หวยสองตัวถูกไหมครับ

วยนี้ออกหมายเลขสามสิบก็แสดงว่าสองเลขท้ายเนี่ยต้องเป็นสามสิบ
นี่คือปกสลากนะซึ่งถ้าเกิดผมซื้อหวยไป
ในนี้ก็จะสามารถพิสูจน์ได้ว่าในเล่มซื้อมาจากเล่มที่ผมมีอยู่ เนี่ยนะ
เล่มนี้คือ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ซึ่งเขียนไว้ว่าเป็นชุดที่ นั่นคือตัว
เจ็ด เห็นไหมครับ ชุด ที่ศูนย์เจ็ดชุดนี้ไม่เหมือนกันครับ ค่ะ แล้ว
เลขนะฮะชุดนี้เป็นชุดที่ศูนย์หกชุดนี้เป็นชุดที่
เลขจะเป็นสี่ตัวนะอยู่ที่ต้น มีเล่มนะอันนี้เปิดมาก็จะเจอนี่ก่อน
ใช่ไหมคะใช่ครับแล้วจะตรวจเช็คยังไงคะ?
ก็สมมุติว่าที่เขาบอกเนี่ยที่ของครูกับของอดีตตำรวจเนี่ยสองฝ่ายเนี่ย
ที่บอกว่าหวยชุดนี้เป็นของตัวเอง
ฝั่งหนึ่งคืออดีตตำรวจเกษียณแล้ว
ซื้อมาหนึ่งใบใช่ไหมครับซื้อมาหนึ่งใบถูกหวยหกล้าน
ซื้อมาห้าใบก็คือหวยชุดเหมือนกันหมดเลย

แต่ว่าต่างกันที่ชุด

คือเป็นตัวเลขหกตัวเดียวกันแต่ว่าซื้อมาจากคนละชุด
งั้นเขาจะได้๓๐ล้านได้ยังไงใบหนึ่งมันถูกแค่๖ล้าน

ต่างกันที่ชุดอย่างนี้ก็เรียกว่าหวยชุด

คือพูดง่ายว่าเอาเลขนี้

โดยมีเลขทั้งหมดเนี่ยตรงกัน

เอามาแม็กซ์รวมกันขาย

เล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้

ที่ขายแต่ละขายมันมีเขียนชุดอยู่

ทั้งหมดเนี่ยห้าฉบับด้วยกัน
นะฮะตำรวจ

ซื้อมาหวยชุดห้าฉบับรวมกัน

หลังจากที่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง
ใบก็หกล้านนะ
ใบก็สามสิบ ล้าน สามสิบ ล้าน
เมื่อไปขึ้นเงินต่อมาก็มีครูนะฮะ
ที่พูดนี่คือที่จังหวัดกาญจนบุรี
มีครูก็บอกว่า

พยานนั้นก็คือแม่ค้า
แม่ค้าที่ขายหวยชุดนี้แหละครับ
ยืนยันได้ว่าครูคนนี้
ชื่อครูปีชาไคร่ครวนเป็นคนซื้อไป

ที่บอกเกษียณแล้วซื้อมาแล้วขึ้นเงินแล้วเนี่ย

คุณมิ้นว่ามันประหลาดไหม
เวลาถ้าถูกนะ

เพราะกรณีแบบนี้เพิ่งมีสดร้อนเลยคือที่บุรีรำนะฮะ
สองสามีภรรยาคนร้อยเอ็ด
ถูกหวยชุดแบบนี้แหละฮะ
ก็คือสามใบรวมทั้งหมดก็คือสิบหกล้าน

ถูกขโมยไปก็ต้องไปพิสูจน์
พิสูจน์ถึงอะไรรู้ไหมคุณมิ้น

ต้องเข้าใจก่อนว่า ดี เอ็น เอ เนี่ย
ลายนิ้วมือเนี่ยมันต่างกันนะครับ

จะตรวจถึง ดี เอ็น เอ เนี่ยคงจะลำบาก

แต่เป็นผลอย่างไม่เป็นทางการ
ซึ่งทางตำรวจเขาก็พร้อมที่จะแถลง
ปิดคดีว่ามีผลอย่างไม่เป็นทางการมาแล้ว

ลายนิ้วมือของหนุ่มบุรีรำ ที่มา ที่มาอ้าง

นะฮะแต่พบลายนิ้วมือของ

สามีภรรยาคนร้อยเอ็ดที่ไปขึ้นเงินนะ

ซึมติดไปที่เราจับ ได้ เลือดตรวจได้ใช่ไหม

แต่อย่างนี้มันจะตรวจได้ไหมดีเอ็นเอ

คือคุณมิ้นประเทศเรานี่มันประหลาดมากนะ
มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อจริง
ที่หวยใบเดียวกันเนี่ยมีคนถูกสองคนเนี่ย
คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะแซวกัน
ก็คือพอถูกลอตเตอรี่แล้วจะมีญาติเพิ่มขึ้น
จะมีคนมาถามหาว่าเรารู้จักกันเป็นญาติกันตอนนี้
เดี๋ยวนี้ถูกลอตเตอรี่ญาติไม่ได้เพิ่ม
แต่ดันมีคู่กรณีแทน เออมีคู่กรณีบอกเอ้ยนี่มันหวยผมเนี่ยผมทำหายไปคุณเอาไปขึ้นเงินได้ยังไงเนี่ยนี่มันของผม ไป แจ้งความนะฮะเป็นเรื่องเป็นราวทีนี้เราข้ามช็อตไปคุณมิ้น ลองข้ามช็อตไปซิสมมุติว่าสองคนเนี้ยคนหนึ่งคนใดถูกคนหนึ่งคนใดผิด ใช่เพราะว่าหวยใบเดียวมันจะถูเออ แหม อา อา มันต้องมีสักคนแหละ กสองคนได้ไงอะ นะ ครับ แต่เรายังไม่ตัดสินนะว่า ใครถูกใครผิด แต่
ดังนั้นใบนี้มันจะแอบจะอ้างได้ไหม ว่า คุณซื้อจากผม นะ ใบนี้จะอ้างได้ไหม
นี่คือข้อวิเคราะห์ที่ผมจะพูดว่าถ้าถ้าตำรวจเนี่ยผิด
ผิดก็หมายความว่าเอาไปหยิบทรัพย์ใบนี้มา
อันนี้ตกไปลอตเตอรี่ฉบับนี้ตกไป ไปเจออยู่อุ้ย
ผมเก็บมานะคุณมิ้นว่ามันเก็บมาแล้วยัง
ไปถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยอะ จริงมันก็ดวงเขาแล้วไหม
โอ้โหมันดับเบิ้ลจะดวงเนี่ยนะ เอาแต่ว่าถ้าเก็บมาเนี่ย เออ
จะผิดมีเจตนาอย่างไรนะเพราะว่าอันเนี้ย
เขาเรียกว่าสังหาริมทรัพย์ก็คือมันเป็นสิ่งที่เป็นทรัพย์นี่แหละ
นะฮะ เปรียบเทียบว่าถ้าเกิดเงินตกแล้วไปเก็บเนี่ยนะ
จะเป็นยังไง คนสงสัยแล้วก็อยากรู้กันเยอะว่า อย่างไรเออนะ
ก็ของทำตกแล้วเขาไปเก็บได้เนี่ยเขาผิดด้วยเหรอ
เขาแค่โชคดีที่ไอ้สิ่งที่เก็บได้เนี่ยมันดันถูกรางวัล
คุณผู้ชมเราไม่ตัดสินนะคะว่าลอตเตอรี่ชุดนี้เนี่ย
ตกลงเป็นของใครกันแน่แต่ช่วงหน้าไปดูกันหน่อยว่า
แล้วถ้าครูโกหกครูต้องโดนอะไรหรือถ้าตำรวจโกหกแล้ว

ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สนับสนุนโดย ใหม่ นิสสันนาวาร่า Black Edition
ความแกร่งของลูกผู้ชาย อะคุณชูวิทย์ คุณวิ
เคราะห์ยากมากนะ ผมจะบอกก่อนเรื่องหวยเนี่ย

ว่าหวยอลละเวง หวยอลละเวงครับมันอลละเวงจริงๆเพราะว่าอลละเวง
นี่ถ้าเกิดไม่ถูกคงไม่มีใครมาบอกว่าเป็นของตัวเอง ถ้าไม่ถูกก็
ไปแล้วล่ะ อะหวยใบนี้ที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะ อะเลขศูนย์ สี่หก เจ็ดหก แปดนะ อ่า ค่ะ อืม
ผมจะมีชุดเนี่ยศูนย์สาม ค่ะ นะฮะชุดนะฮะชุดศูนย์สามนะฮะชุดยี่สิบสาม นะฮะชุด อ่า
คือพูดง่ายว่าแม่ค้าหวยเนี่ยก็ต้องไปเอาทั้งสามชุดนี้มาเพื่อรวม
ให้ได้เลขนี้นะ อ่าก็คือที่ในมือผมเนี่ยมีอยู่ เป็นหวยชุด
สามใบสิบแปดล้านเวลาเขารวมกัน ถูกเท่าไหร่
แปดล้าน หกล้าน ถ้าถูกก็คือใบละ หกล้านนะผมมีสามใบ
เขาซื้อมากี่ใบ ก็แสดงว่าหกคูณห้าก็คือได้สามสิบ ล้าน ห้า สามสิบล้า
ล้าน พูดง่ายๆว่ามีอย่างเงี้ยห้าใบที่เขา ถูกรางวัลอืม
ก็มาจากห้าชุดก็คือเขาเรียกว่าหวยชุด
นี่คือเป็นปัญหาของกองสลากและของผู้คนทั่วไปที่ต่อว่า
นี่หวยชุดมันซื้อแพงทางกองสลากนั้นก็บอกแล้ว

เขาแก้ปัญหานี้ไม่ได้หรอกนะเพราะว่าไอ้เนี่ยเขาก็ไปเอามาจากใบอย่าง
อย่างใบอย่างเนี้ย ใบ นี้ใบหนึ่งนี่ใบหนึ่งนี่ใบหนึ่งยี่ปั๊วน่ะล่ะ เออ
โดยที่มีปกสลากเนี่ยอยู่ด้านหน้าเล่ม
แบบนี้เขาก็ต้องมีทุกชุดเลยนะคุณชุวิต
ถ้าจะเอามายันว่าห้าใบนี้เป็นของเขาจริง
ถูกต้องทางที่เขาบอกว่าครูเนี่ยนะฮะ
ครูที่อ้างว่าเนี่ยบอกว่าหวยหายเนี่ยนะ

เป็นแม่ค้าบอกขายให้คนนี้จำได้ขายให้กับมือ
แม่ค้ายืนยันยืนยันไม่มีขบวนการอะไรทั้งสิ้น
แม้ว่าทางตำรวจใหญ่เนี่ยเรียกอดีตตำรวจเนี่ยนะ
มาคุยที่บ้านบอกเฮ้ยเคลียร์กันหรือเปล่านะ
แบ่งกันไปไม่ งั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไปติดคุกตอนแก่นะแบ่งกันไป ไหม
ลักษณะอย่างนี้ก็มีข่าวออกมา
ทางตำรวจนั้นเขาบอกเขาคุยจริงเรียกคุยจริง
เพื่อจะให้มันเรื่องจบนะไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่น
ทีนี้ผมให้ท่านผู้ชมดูปกสลาก
ปกสลากเนี่ยระบุอยู่สี่ตัวนะฮะ
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่
ตัวหลังเนี่ยก็จะเลื่อนไปถูกไหมครับ

เก้าเก้า อ่านะฮะ อ่าก็หกแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์ไปเรื่อย
ก็แสดงว่าต้องซื้อมาจากชุดที่ชุดที่ศูนย์เจ็ด
เอามาหนึ่งฉบับแล้วชุดไหนอีก
กรณีแบบนี้ก็เอามาจากชุดศูนย์๓
สองหนึ่งเนี่ยก็รวมกันมาเป็นสามใบ

กรณีแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็
คนขายก็อาจจะบอกอุ๊ยเอารวยไปเลยเนี่ยสามใบสิบ

ห้าใบ อ่าก็เป็นชุดเหมือนกัน
จะได้รวยสามสิบล้านเลยนะ

ดังนั้นไอ้ที่ถูกเนี่ย

ที่กองสลากมันต้องมีห้าใบ
และจะต้องระบุไว้ว่ามาจาก

ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น ต้องกลับไปย้อนหาปกที่
คือเรื่องของเราเนี่ย
ทางตำรวจก็จะต้องพิสูจน์ว่า

มีเงินสามสิบล้านเป็นเดิมพัน
ถือว่า สามสิบล้านนี่เยอะนะ นะฮะ แหมสามสิบล้านไม่ใช่เงินน้อย นะ
ทีนี้ถามดูสิว่าถ้าสมมุติตำรวจเนี่ยไปเก็บมา
สมมุติตำรวจเก็บได้จริง
เขาบอกบุคคลที่ยึดถือทรัพย์สินโดยเจตนาจะยึดถือเพื่อตน
ว่าบุคคลนั้นเป็นซึ่งสิทธิ์ครอบครองตามหลักกฎหมายแพ่ง
ได้สิทธิ์ในลอตเตอรี่แต่ถ้าไม่ได้เป็นของตนเอง
ครูพิสูจน์ได้ว่าเป็นของครูจริงตำรวจจะโดนข้อหา
อาญามาตรา สามห้าสอง วรรคสอง ที่ว่าไว้ทรัพย์นั้นตกอยู่ในความครอบครองของผู้กระทำความผิด
เพราะผู้อื่นส่งมอบให้โดยสำคัญผิดด้วยประการใด
ถือเป็นทรัพย์สินหายซึ่งผู้กระทำความผิดเก็บได้
ผู้กระทำต้องระวังโทษกึ่งหนึ่งของการยักยอกทรัพย์
ยักยอกทรัพย์เนี่ยเขาบอกว่ามี หนึ่งถึงสาม ปี
ก็แสดงว่าก็อาจจะโดนปีครึ่งเนี่ยนะ
หรือแล้วแต่นะก็ถือว่าไปยักยอกทรัพย์เข้ามาเนี่ย
สมมุติสมมุติกรณีนะคะสมมุติว่าเก็บได้จริงไม่รู้เป็นของใคร
บังเอิญถูกดวงดีไปขึ้นเงินมีคนมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของ
พิสูจน์ได้ว่าเป็นของเขาจริงแล้วคืนเข้าไป

อ้าวแต่ว่า ครูเขาแจ้งความไว้

ไม่ครับครูเขาแจ้งความไว้ถ้าไม่แจ้งเอาแล้วไป
และแจ้งไว้เนี่ยเป็นคดีอาญานะครับมีโทษนะครับ
คือเขาแจ้งความของหายแจ้งความทรัพย์หาย
นี่เขาแจ้งว่าตำรวจอะ อดีตตำรวจเนี่ย

ไม่ล่ะครับเพราะว่าอันนี้เขาเป็นคน
ก็เจตนาก็เอาของเขาไปขึ้นเงินแล้วอะ
เออเอาลอตเตอรี่ที่ของเป็นของเขาไปขึ้นเงินสามสิบล้าน
ขึ้นเงินไปแล้วยักยอกทรัพย์เข้าไป
การยักยอกทรัพย์นี่ก็เท่ากับว่ามีโทษ
แต่ผู้กระทำต้องระวังโทษเพียงกึ่งหนึ่ง

ให้การเท็จใช่ไหมคุณชุวิต

ถ้าครูผิด
หมายความว่าแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน

นี่คุณชักเก่งกฎห มายนะ นะ จำได้

อันนี้แจ้งข้อความอันเป็นเท็จ
ในความผิดอาญาให้แก่พนักงานอายการ
และให้จดข้อความอันเป็นเท็จ
และใช้ข้อความอันเป็นที่จดไปเนี่ย
ไปใช้ก่อให้เกิดความเสียหาย

ถ้าถามว่าหนักใครหนักกว่า ครูหนักกว่า

ครูหนักกว่าเพราะมีทั้งโทษตั้งแต่หกเดือน

โทษสองปีก็คือแจ้งแจ้งข้อความอันเป็นเท็จนะฮะ
ไปถึงการให้จดข้อความอันเป็นเท็จ

บวกเข้าไปอีกจะโดนหมินประมาทไหมคุณ

มูลค่า๓๐ล้าน

ล้านนี่มันก็น่าอยู่นะ

โอ้โหมันยิ่งกว่าตั้งได้อีกนะ

มีห้าชุดไปถูกเงินเอาสามสิบล้าน

ทางอดีตตำรวจเขายืนยันว่า

ทีนี้เรามาคุยเรื่องความผิดนะนี่ก็ถ้าเกิด
ถ้าทางครูผิดครูก็จะโดนแจ้งความเท็จนะ
ถ้าอดีตตำรวจผิดนะก็มีก็เรื่องการยักยอกทรัพย์

ทำให้เกิดปัญหายิ่งใหญ่
คุณมินวันหลังเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ยก็
อย่างที่ท่านพลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตาท่านพูดแล้วครับ

ถ่ายแม่ค้าถ่ายแผงไว้ด้วย นั่นน่ะสิ

การไปพิสูจน์อีกกว่าจะได้เงินได้ทองเนี่ยหลายปี
อย่างกรณีของที่บุรีรำที่อ้างว่า
ผัวเมียไปขึ้นเงินสามใบสิบแปดล้าน

นะแล้วต้องไปตรวจกระทั่งดีเอนเอ
แต่ถามว่าลายมือเนี่ยคนหยิบไปเนี่ยก็คงจะต้องมีใช่ไหม
ถ้าคนถูกขโมยไปหมายความว่าคนหยิบไป

เมื่อคุณหยิบไปแล้วผมบอกว่าหายมันก็ต้องมีลายมือผมอยู่ในนี้ถูกไหม เออ อืม
ถ้ามีลายมือผมในนี้แล้วจะทำยังไงเหรอ
ดีนะกรณีนี้ไม่มีลายมือผม
แต่ถ้าเกิดมีลายมือของผมอยู่ด้วย ที่ผม อ้างว่า เออแล้วทำยังไง อะ
มันเป็นของผมผมทำหายไปคุณบอกไม่มี
ปรากฏว่ามีลายมือผมไปอยู่ในลอตเตอรี่ใบนี้
เออคราวนี้ทำยังไงถ้าเป็นแบบนั้นจะทำยังไง
ก็อาจจะต้องบอกว่าเอ๊ะแล้ว
ถ้าคุณไม่หายแล้วคุณจะมีลายนิ้วมือผมไปอยู่ในในลอตเตอรี่คุณได้ยังไง

มันก็จะต้องมีลายมือใครต่อใคร นั่นน่ะสิครับเพราะว่าแตะจับจับบ้างแหละ
มันก็อาจจะไปมีลายนิ้วมือผมอยู่ในลอตเตอรี่

เขาถึงบอกว่าแบ่งกันดีกว่ามึง เออ แบ่งกันดีกว่ามึงจะได้ไม่ต้อง วินวินอย่างเงี้ยเหรอคะ
ลอตเตอรี่เดี๋ยวคงต้องมาตามต่อแต่ว่าคงไม่ใช่เป็นเรื่องสั้นแล้วล่ะครับ

คุณผู้ชมอย่างที่บอกไม่ตัดสินว่าตอนนี้ลอตเตอรี่เป็นของใคร
คุณผู้ชมก็ได้ข้อมูลจากสื่อแล้วแหละว่าแต่ละฝ่ายให้การว่าอย่างไรบ้าง
เรารอดูกันต่อไปค่อยติดตามกันต่อไป
แต่นี่เราแจกแจงให้ดูแล้วนะคะว่าถ้าฝ่ายไหนโกหกโดนอะไรบ้าง
คุ้มไม่คุ้ม สามสิบ ล้าน เดี๋ยวรอรอดูกันต่อไป
เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาตีแสกหน้ากันต่อ
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา
คุณผู้ชมติ่งอีกสักนิดนึงสำหรับกรณีลอตเตอรี่

คุณผู้ชมเขาก็ถามมาคุณชุวิตว่าครูน่ะโดนแน่
ตำรวจโดนแน่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโกหกใช่ไหมคะ

ล่ะคะ แม่ค้าที่ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะล่ะ

ผมว่าท่านผู้ชมกับคุณมิ้นคงจะทราบอยู่แล้ว
อันนี้ก็กลายเป็นถ้าสมมุตินะครับ
ถ้าครูผิดเนี่ยนะอันนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ

ตัวสนับสนุนโดนเท่าไหร่ครับ

ตัวการโดนสามปีตัวสนับสนุนก็โดนสองปี

ไม่เบานะ ไม่เบานะ
คือใครก็แล้วก็ถ้าเป็นผู้สนับสนุนบอก
เนี่ยฉันเห็นนะฉันเป็นคนนั่นนี่นี่

ว่าครูกับตำรวจเนี่ยนะเราไม่ทราบว่าใคร
แต่อันนี้ผมพูดถึงในกรณีข้ามช็อตไปว่า
ถ้าเกิดมีการค้นพบในภายหลังนะฮะ
เพราะในระหว่างนี้ครูก็แจ้งความตำรวจว่า

ถ้าเกิดครูถ้าตำรวจชนะพิสูจน์ได้

ทางครูต้องพิสูจน์นะว่าไอ้ที่ทรัพย์เนี่ยเป็นของผม
ใช่ถ้าอยากได้ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้

นะตำรวจก็ต้องโดนข้อหายักยอกทรัพย

ข้อความอันเป็นเท็จส่วนแม่ค้าอะไรเนี่ย

อ่าคิดดีๆคิดดี

คุณมิ้นมีของดีแพงมาฝากด้วยนะ

คือบางคนอาจจะไม่รู้ไม่ทราบนะครับ
ว่าเดี๋ยวนี้นาฬิกาที่เขาพูดถึง

ผมก็คงไม่ต้องไปพูดบรรยายถึงเรื่องการที่จะต้องไปแจ้งปปช.

ถ้าเป็นพลเอกประวิทย์เนี่ย
ถ้าได้นาฬิกามาในระหว่าง

เพราะเมื่อสิ้นสุดตำแหน่ง หลัง ต้องชี้แจงอีกทีหนึ่ง

ปีนะฮะก็ต้องชี้แจง ดังนั้นใน
ระหว่างนี้ก็คือว่าไม่ผิด ใช่ แต่เขาก็บอกว่าอ่าในเมื่อมันเป็นกระแสสังคม คนอยากจะรู้ก็เดี๋ยวจะตรวจสอบให้ ทำความรู้จักไหมคะ ครับเอาละนะ เราก็ไม่อยาก
จะไม่รู้อะไรมากแต่รู้อย่างนี้ดีกว่า
อันนี้นะลิชาร์จมิวเนี่ยที่ท่านพลเอกประวิทย์เนี่ย
ใส่อยู่ตอนบังแดดเนี่ยนะเห็นอยู่เนี่ยคือเรือนนี้
มันเป็นไทเทเนียมน้ำหนักเบา

เหมือนกับเป็นสปอร์ตด้วย
และที่สำคัญก็คือ ออกแบบมาเหมือนกับให้มันเหมาะกับรถฟอร์มูล่าวัน

ก็ผมว่านี่มันแพงที่สุดแล้วคุณมีไหม

ขนาดนาฬิกาเจ็ดล้านแล้วนาฬิกาพวกนี้คุณมิ้นทราบไหม
คุณใส่นาฬิกานะ ผมก็ไม่ได้ใส่แล้ว คือนาฬิกาพวกนี้ยิ่งเก็บยิ่งแพง นาฬิกา
มันเป็นมูลค่าคือเขาบอกว่าเป็นการลงทุน

คือเป็นหลักการตลาดด้วยของมีจำกัดนะท่านผู้ชม

ผลิตออกมาร้อยเรือนเท่านั้นทั่วโลก
มีข้างหลังมีรหัสระบุไว้ นะ เพราะฉะนั้นเทียบได้กับบูกาติ รถบูกาติเนี่ยท่านผู้ชมครับ เป็นรถที่คันหนึ่งนี่เจ็ดสิบแปดสิบล้านน่ะ ใช่ มี serial number ก็เขาเคยเหมือนเขาเคย
เทียบกันก็ถือว่าเร็วแบบที่สุดในโลก แล้วก็แพงมาก ใช่
คือเทียบได้เป็นแบบนี้นะฮะ
ทีนี้ถ้าปาเต้ฟิลิปล่ะครับ

ปาเต๊คนก็เล่นเยอะนะคุณชุวิต

เดือนนึงนี่ก็คือยิ่งเก็บราคายิ่งขึ้น
แต่ก่อนราคาซื้อมาห้าแสนแปดแสน
เก็บไปเก็บมากลายเป็นมูลค่าเป็นล้าน

เพราะว่าทั้งราคาซึ่งไม่ใช่ราคาเป็นแสน
หรือว่าล้านหนึ่งนี่ยังต่ำนี่หลายล้าน

ท่านผู้ชมอยากจะซื้อหาไว้สักเรือนนึงเนี่ย

ถ้าคนมีสตางค์เนี่ยคุณมิ้น
คน อยากจะ

ท่านประวิทย์อายุสักเจ็ดสิบกว่าผมจะใส่อย่างนี้บ้างเนี่ย

มันใส่แล้วมันเป่งบารมี
ของพวกนี้นาฬิกาพวกนี้มันไม่ได้ใส่

เพราะว่าซื้อมาสามล้านห้าล้านเก็บไปเก็บมาขึ้น
มิเต็ดก็หมายถึงว่าไม่มีใครมีอีกแล้ว
แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังทำไมครับ
ที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าชอบ
ว่าชอบ ดังนั้น ก็ต้องแล้วแต่ใช่ชอบส่วน ตัว
ฉันใดฉันนั้นครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจบรายการนี้
คือคำว่ามิชลินเนี่ยท่านผู้ชมก็อาจจะบางท่านอาจจะไม่รู้

นึกถึงยางรถยนต์จริงมิชลินเนี่ยก็คือยางรถยนต์นี่แหละครับ
เพราะว่า คนที่เขาทำหนังสือเล่มนี้มาก็คือเจ้าของยางรถยนต์มิชลินที่ประเทศฝรั่งเศส
ก็คือพยายามให้คนเดินทางเยอะใช้ยางเยอะจะได้ขายยางได้
ก็ทำหนังสือเล่มนี้มาเพื่อให้คนได้เห็นว่าไปตรงนี้จะมีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหน
ไปตรงนี้จะมีโรงแรมอะไรต่อมาก็พัฒนามิชลินเป็นมิชลินสตาร์
หมายความว่าให้ดาวสำหรับร้านอาหารเด็ดดัง
โดยดู คุณภาพ วัตถุดิบ การให้บริการ อร่อยคุณภาพ สะอาด การให้บริการ
แม้กระทั่งความเสมอภาค เสมอต้นเสมอปลายของการทำอาหาร
ก็ไปร่วมมือกับมิชลินลงให้ไปตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้าน เพื่อให้มิชลินเนี่ยมาสำรวจในประเทศไทย
ซึ่งในกรุงเทพมีด้วยกัน เก้าสิบแปด ล้านที่ได้รับการยอมรับจากมิชลิน
มีสิบเจ็ดล้านที่ได้ดาวมีสองดาวตั้งสามล้าน
เยอะนะคือจะได้ไม่ต้องแบบบางคนถึงขั้นต้องยอมบินไปต่างประเทศ
เพื่อจะได้ไปทานร้านอาหารที่เขาบอกว่าได้มิชลินสไตล์หรือว่าได้ดาวมิชลิน
คนน่าจะคุ้นเคยจากเวลาดูหนังดูหนัง

ใช่มันสากลมากมันไม่ได้ว่าเออประเทศไทย

คุณยังเด็กอยู่ก็ต้องเป็นเชลชวนชิมแม่ช้อยนางลำนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปชิมดูหน่อยแล้วกันนะ
คือช่วงนี้เป็นวันหยุดก็

ต้องไปลองดูหน่อยนะ

ร้านไหนที่ได้มิชลินสไตล์แล้วลองไปทานดู

เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า